คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจที่ระยองนะครับ
ต้องปิดถนนล้อมจับผู้ชายคนหนึ่ง
เพิ่งก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานที่สมุทรปราการบาดเจ็บมา
แล้วก็หนีมากบดานที่ระยองนะ

ยิงน้องเขยตัวเองเจ็บอีก
ต้องปิดถนนล้อมจับกันใช้เวลาอยู่กว่าสองชั่วโมงนะครับ
ต้องให้ญาติมาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ

รับฟังทุกคนนะแล้ว เอาปืนมาไว้สล
กแล้วก็มอบตัว มาลูกมา เท่ เท่ มาลูกมา แม่ไม่ลูกผู้เดียวเด้เท่

มาแม่บอกแล้วแม่นบอก

ตัวเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกแม่ก็อยู่อยู่ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นแล้วเดินมา ตั้งสติดีๆแล้ว มาแล้วแม่ไม่ลูกผู้เดียวเด้ถ้ามาไปสิเบิ่งแม่
นี่ฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสี่ทุ่ม
ทั้งแม่ทั้งป้ามาช่วยกันเกลี้ยกล่อมนายธีรวัตร
ธรรมคันทีอายุยี่สิบเจ็ดปี
หนีคดียิงเพื่อนร่วมงานเจ็บมาจากสมุทรปราการ
มาอยู่ที่บ้านที่ระยองมายิงน้องเขยบาดเจ็บอีก
แล้วก็หนีเข้าไปเนี่ยฮะไปอยู่ตรงจุดบนถนนสายบ้านบึงแกลง
ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ตำรวจก็ต้องมาเนี่ยฮะพยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
เพราะว่าถือปืนอยู่ด้วยนะสุดท้ายนะครับก็ยอมออกมามอบตัวนะฮะ
จากสี่ทุ่มเนี่ยนู่นนะฮะเที่ยงคืนกว่านะครับ
นายธิรวัตรชื่อเล่นในเท่นะครับ

หลังจากยิงน้องเขยชื่อนายนัทธพลขันโสม
อายุยี่สิบสามปีที่สะโพกขวาจนเขาบาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านคาราโอเกะนะครับ
อยู่ริมถนนสายนี้แหละสายบ้านบึงแกลง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรจุดที่กำลังเจรจาตรงนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าในเท่เนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสมุทราการ
ข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ใช้ปืนไล่ยิงเพื่อนร่วมงานในโรงงานที่อำเภอพระประแดง
เย็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
เขาบาดเจ็บก็หนีมาที่บ้านที่ระยอง
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดภาพเหตุการณ์นะ ในช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือที่โรงงานที่พระประแดงสมุทรปราการ ค่ะ
วิ่งไล่ยิงเพื่อนร่วมงานเขาบาดเจ็บ หนีมาระยอง
เหตุการณ์นี้ตามภาพวงจรปิดเนี่ยอังคารที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
หลังจากนั้นมาระยองนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วค่ำไปร้านคาราโอเกะกับครอบครัว
ก็นั่งรถไปนะครับน้องเขยเป็นคนขับรถนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างขับรถไปเนี่ยนะ ไปหาว่าน้องเขยเนี่ยขับรถไม่ดี
ขับกระตุกขับกระแทกอะไรอย่างนี้
ยิงเขาเลย ยิงเขาเข้าสะโพกขวานะฮะเขาบาดเจ็บนะครับ โอ้โห

แม่เนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ลูกชายเนี่ยให้เด็กในร้านนะที่คาราโอเกะที่หนีมาอยู่เนี่ยนะ
พอน้าสาวเนี่ยรู้ว่าหลานเนี่ยหนีคดีมาก็พยายามกล่อมให้มอบตัวนะอ่า
ลูกชายเขาก็แบบอะงั้นเดี๋ยวให้เด็กในร้านเนี่ยขับพาไปส่งที่รีสอร์ทก็แล้วกัน
ที่อำเภอแกลง ต่อมามีน้องสาวนะมีลูกเขยนะครับ
มีลูกสาวไปรับลูกชายที่รีสอร์ทนะครับ
ก็หวังว่าเออจะได้มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยลูกเขยก็ขับรถกระบะไปรับ คนก่อเหตุจากรีสอร์ทนะครับ
อันนี้แม่เล่านะแม่ของนายธิรวัตรบอกนะครับ
ส่วนตัวแม่กับน้องสาวของนายธิรวัตรแล้วก็ลูกสาวเนี่ยรวมทั้งในเท่ด้วย
กะว่าจะมากินข้าวนะครับมาเกลี้ยกล่อม
ลูกชายลงจากท้ายกระบะวิ่งอ้อมรถมาควักปืนมายิงใส่ขา
น้องเขยที่เขาเป็นคนขับรถบอกว่าขับรถไม่ดี
ตัวเองนั่งอยู่ท้ายกระบะโอ้โหมันกระแทกกระเทือนไปหมด
นี่ฮะแล้วก็วิ่งหนีนะสุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ
เพราะว่าอาการเนี่ยแบบคลุ้มคลั่งแล้วมีปืนอยู่ด้วยนะครับ
พอดีก็เลยไปรับเขาที่รีสอร์ทก็เลยให้น้องเขยเขาขับรถ
ขับรถคันนี้แหละ ไปรับออกมา ออกมาเสร็จก็มาจอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้คล้ายว่าน้องเคยขับรถอาจจะหมามันวิ่งตัดรถมันเลยเบรกแรงไปหน่อย
พอดีเขาก็ระแวงอยู่แล้วคนเมาเนอะเมา
ลงรถมาก็ยิงใส่น้องเขยเลยน้องเขยก็เป็นคนขับรถก็เปิดประตูออกมา
เปิดตัวออกมาเขาก็เลยกำลังจะหวัดดีพี่ชายเขานั่นแหละพี่ชายเมีย
พอดีไอ้นั่นก็ชักปืนยิงเลยเพราะคนเรามันเมาแล้วไงมันไม่มีสติแล้วอะ
แต่มันก็ไม่ได้เล่นยาเล่นอะไรนะมันเมาเบียร์

มันเครียดของมันเพราะว่ามันหนีคดีที่โน่นมา
แล้วญาติพี่น้องก็คล้ายจะกดดันให้มอบตัวอะไรอย่างนี้
มาที่นี่เพื่อจะมาคุยกันดีนั่นแหละ
จ้ะนัดกันมากินข้าวคุยกับก็จะรับกลับ
กับลุงเขาจะรับกลับไปนอนบ้านฟ้า แล้วก็มอบตัว
จริงปืนเขาน่ะมันไม่มีลูกนะเขาถอดออกไว้หมดแล้ว

เขาหลังจากยิงน้องน้องเสร็จแล้วก็ยิงขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
เขาก็ถอดลูกออกหมดแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาถือปืนโชว์เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเจ้าหน้าที่สามัญเขาเท่านั้นเอง
เขาโทรไปเขาบอกว่าป้า ผมมีเรื่องเรื่องอะไร
ผมไปยิงคนมา เราก็บอกฮะ อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทำอย่างนั้นบอกว่าเขาบอกว่ามันหยามผมเกินไป
จะยามยังไงเราก็ต้องไม่ไปทำอย่างนั้นเราต้องอดทนต้องอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่ามันเก็บกฎมาแปดเดือนแล้ว
หลบทำไมหลบไงก็ไม่พ้น
ลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับเราก็ว่าอย่างนี้
แล้วก็บอกงั้นป้าไม่ห่วงผมใช่ไหม

เขาก็แค่นี้แหละเขาก็ตัดสายทิ้งไปเลย

มันบอกว่ามันไม่มอบตัวมันจะมันจะกลับไปกรุงเทพ
จะไปยิงไอ้นี่ตายก่อนมันถึงจะมอบตัว
อ่าทีนี้เราก็บอกว่าจะไปยิงเขาได้ไงทางนู้นอะ

ก็คิดว่าตัวเองไม่ต้องทำบาปเพิ่มเขาว่าอย่างนี้
แล้วก็บอกอย่างนี้มอบตัวเหอะไปสู้คดี
ใครผิดใครถูกก็ไปสู้ติดคุกก็ไม่นาน

เขาถามว่าทำไมถึงคิดอยากตายทำไมถึงคิดสั้น
คือจุดประสงค์เขาต้องการให้ตำรวจวิสามันเขา
เขาว่าเขามีปืนเพื่อว่าเหมือนให้ตำรวจเข้าใจว่าเขาจะต่อสู้ ทางพี่ก็เมาด้วยค่ะแบบจะรับมากินข้าวอะไรแบบนี้ค่ะก็คือแฟน
คือคนขับรถค่ะ คือขับรถมาแบบมันแบบเขาก็เมาเขาก็แบบ กระโดดลงรถมาก็ยิงแล้วก็ขับรถกวนเขาแบบนี้ค่ะ เขาไม่ถูกกันใช่ไหมครับ คือยังไม่เขายังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยค่ะกับแฟนหนูคือเขาพี่เนี่ยก็มาทำงานอยู่กรุงเทพนานยังไม่กลับบ้าน
ต่างจังหวัด อันนี้เหตุที่ระยองนะเมื่อคืนยิงน้องเขยนะครับ

ส่วนเหตุที่สมุทรปราการเนี่ยครับทุกผู้ชมครับที่หนีคดีมาเนี่ย
เราได้ไปคุยกับคู่กรณีของนายธิรวัตรนะครับ
ชื่อว่านายนัสยศอายุสี่สิบปีนะครับ
นายนัสยศบอกว่า เขากับนายธิรวัตรผู้ต้องหาทำงานแผนกขนส่งเป็นคู่กะกันที่โรงงานนะ
ทีนี้คนก่อเหตุเขาชอบสูบบุหรี่ในพื้นที่ห้ามสูบ
นะหน้ารถขนส่งที่เป็นรถส่วนกลางเนี่ยก็มาสูบก็เลยพิมพ์ข้อความไปเตือนในไล
ที่เป็นลายกลุ่มก็เลยทำให้นายธิรวัตรเนี่ยไม่พอใจเรื่อยมา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเดือนเศษแล้ว
เย็นวันอังคารที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาตอนนั้นเลิกงาน
นายธิรวัตรให้เพื่อนมาตามบอกว่าให้ไปเคลียร์กันหน่อย

พอไปถึงเห็นนายธิรวัตรนั่งอยู่นะ

หลังจากนั้นมองตาขวางมาแบบเอาเรื่อง
แล้วชักปืนที่เอวออกมาขึ้นลำกล้อง

นายนัสยศเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งหนี
จังหวะนั้นนายนัสยศบอกว่าเขาไปชนกระถางต้นไม้จนล้มลง
แล้วนายธิรวัตรเนี่ยคิดว่าถูกยิง
คิดว่ายิงโดนแล้วแล้วล้มลงไปแล้ว ก็เลยไป
โอ้โห จริง โชคดีมากฮะ
ที่ไม่ได้มายิงซ้ำอีกนะเพราะคิดว่ายิงโดนแล้ว
แล้วเห็นเขาล้มลงแต่ความจริงเขาชนกระถางต้นไม้
นี่ฮะนายนัสยศบอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะฮะ
นอกจากเรื่องของการล้มลงจากการชนกระถางต้นไม้
แต่ทีแรกก็กลัวตายอยู่เหมือนกันคิดว่าไม่รอดแน่
รอดมาได้เชื่อว่าเป็นเพราะบรมีของเหรียญหลวงปู่แหวน
รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดที่ห้อยติดคอไว้องค์หนึ่ง
เนี่ยฮะ เดินบอกมาบอกมามาใส่ชักปืนมาขึ้นลำมายิงผมก็วิ่ง เขายิงกี่นัด ยิงหน้าโรงงานสองนัดเข้าไปโรงงานอีกสามนัด พี่เห็นตามตามคลิปเลยใช่ไหม ห้านัดเลย ครับ ครับยิงมันไปโดนไอ้ตัวรั้วโรงงานทีแรกผมก็วิ่งนี้มันก็ยิง ปังปังปัง
โดนไปเลย มันยิงผมตั้งห้านัดนึกว่าผมโดนคุณแล้วนะ ผมไปล้มตรงกระถาง เตะกระถางต้นไม้มันเป็นช่องแคบๆผมวิ่งไปตรงนั้น กลัวนะพี่ผมเห็นปืนมาแล้วผมว่าผมไม่รอดแน่ คิดว่า
ไม่รอดแล้ว ไม่ได้กลับบ้านนะ อืมตอนนั้นเราแขวนพระอะไรอยู่ หลวงปู่แหวนองค์นี้องค์เดียวพี่
โอ้โห พฤติกรรมน่ากลัวมาก จริง
เพื่อนเตือนเรื่องสูบบุหรี่ก็ไปยิงเขา ใช่

บอกขับไม่ดีขับกระแทกกระเทือน
เนี่ยสพแกลงแจ้งข้อหานายธิรวัตร
ก็คือเรื่องของการพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็พวกเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนการยิงปืนนะ
พรุ่งนี้จะพาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองนะครับ
ส่วนคดีไล่ยิงเพื่อนร่วมงานที่สมุทรปราการเนี่ย
เดี๋ยวจะโอนคดีมาที่ศาลจังหวัดระยองนะฮะอ่า
ญาติก็ไม่ได้ยื่นขอประกันตัวนะ
บอกว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายแล้วกัน
ญาติคงมองว่าประกันตัวมาก็ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า